คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ตอนนี้ผันตัวเองไปเป็นชาวไร่ชาวสวนแล้วคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเอ่ยชื่อของนางเอกยุคนึงต้องยกให้พี่เปียเชอร์จริงนะคะ
ใช่คือช่วงนั้นเนี่ยชื่อเสียงเธอโด่งดังเป็นพลุแตกในวงการบันเทิงมาก
แต่อยู่ค่ะเจ้าตัวก็หายจากหน้าจอไปพักใหญ่

ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสเจอเจ้าตัวมาเปิดบูธขายของ
พี่เปียเชอร์เนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะว่า
ตอนนี้เนี่ยนะพี่หันไปเป็นชาวไร่ชาวนา
คือรู้สึกว่าอายุเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
ก็เลยอยากจะไปใช้ชีวิตในบ้านปลายกับอากาศที่มันบริสุทธิ์
อยู่กับธรรมชาติดีกว่าสุขภาพร่างกายก็จะได้แข็งแรง
แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะผันตัวเองไปเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัว

ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เหมาะสมก็ยินดีที่จะรับค่ะ
รับค่ะแต่ตอนนี้ขอหมกมุ่นกับตรงนี้นิดนึง
เพราะว่าตอนนี้กิจการเรากำลังขยาย
ตอนนี้ก็ไม่ทิ้งแต่ว่าอย่างที่บอก
ถ้าอยากจะไปออกตามรายการมากกว่า
แล้วก็ ให้ความรู้กับคนไทยทั่วไปนะคะ
ไม่อยากให้ คนไทยคิดอะไรไม่ออกแล้วคิดสั้น
บางทีฉันอ่านข่าวดูข่าวแล้วฉันก็สงสาร

ต้องพยายามสุขภาพนี้มาก่อน
จิตใจต้องมาก่อนลองหาวิธีดูนะคะ

เชื่อว่าสังคมจะช่วยคุณค่ะ

นี่แหละนางเอกตัวจริงทั้งในจอและนอกจอนะ

ทั้งคุณสามีแล้วก็คุณภรรยาเลยนะคะ
และที่สำคัญลูกมีความสุขเห็นไหมได้วิ่งเล่นในสวน
จริงนี่คือชีวิตดีของจริงเลยนะ